แต่ว่าการที่จะแข่งกีฬาสีได้มันก็ต้องมีการทำพิธีเปิดก่อนนะทุกงาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความเป็นทางการ

แต่คุณผู้ชมงานกีฬาของที่หนึ่งเนี่ยมันผิดคิวนิดนึงอะ

แต่สุดท้ายก็สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ค่ะ
ไปกันเลยนะคะที่สนามกีฬาลานอเนกประสงค์ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ทุกพื้นที่ทุกหน่วยงานก็ถือป้ายตั้งขบวนมาร่วมงานกันนับพันคนนะจ๊ะ
มาแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ห่างไกลยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด
มีนักกีฬาถือคบเพลิงมาเปิดงาน
แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรี๊ดเกิดขึ้น
ระหว่างที่ประธานกำลังทำพิธี
นั่นก็คือนี่คุณผู้ชมประธานกำลังกล่าวแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
นักมวยค่ะ วิ่งมาต่อยกันต่อหน้าต่อตาประธานและสักขีพยานในงาน
เขายังไม่ได้แข่งเลย ยังอะเฮ้ยมาต่อยอะไรกันเวลาเนี้ย
สุดท้ายคุณผู้ชมก็ต้องลากหามออกไปนอกสนาม
แล้วก็ไปถามถ่ายเกิดอะไรขึ้นทำไมต่อยกันตอนนี้

ซ้อมต่อยเพราะเดี๋ยวจะมีคิวต่อยมวยทะเล
แต่ตอนนี้ขอซ้อมก่อนแต่ซ้อมไปซ้อมมาเลยเถิดค่ะ
เลิศออกมาตรงพิธีเปิดงาน
ประธานบอกทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว

พอลากไปข้างสนามเรียบร้อยปุ๊บ
ก็ไปถามไงว่าทำไมถึงมาต่อยกันแบบนี้
ไปฟังเสียงนักมวยเลยค่ะ เจ็บช่วงครับ ช่วงครับช่วงช่วง
ครับแต่ว่าใจซื่อๆครับ ใจในการสู้ครับ เอาอีเอาอีดี ครับ เอาวิลีบ่ยิงเอาวิลี ที่มาเจี๊ยบ ครับ ครับ ครับอ้าว อีหยังอะ เขา คุณชิสาครับ เขาเขาว่ายังไงฮะ
บอกว่าเขาบอกว่าเขาเจ็บชายโครง

ทีนี้ช่างภาพก็ถามว่าที่ต่อยไปเนี่ย

บอกไม่ต่อยจริงนี่แหละ

ฝ่ายแดงก็เลยโอ้ยนี่ไม่ได้เจ็บแบบเล่นนะเจ็บจริง

เฮ้ยเพื่อนเรามาซ้อมกันก่อนดีกว่า

งั้นเดี๋ยวเราลองซ้อมกันนะ ต่อยไปต่อยมาเอ้ยเอาจริงเหรอเพื่อนเฮ้ย เอาจริงเนี่ยซ้อมก็ต้องให้ เหมือนจริง เอางั้นก็ได้สิเพื่อน มามา คนละหมัด ตุบตับตุบตับจ้า เออ เออเออหนุบหนับหนุบหนับเลย

ประธานปะโถเป็นแบบนี้แล้วดูสิครับซี่โครงแทงออกมาแล้วมั้งฮะ

แม่ก็ไม่บอกว่าจะแข่งจริงเล่นจริงเจ็บจริงขนาดนี้คิดว่าซ้อม
นี่ขนาดซ้อมนะถ้าเอาจริงนี่จะขนาดไหน

ไม่มีเลิกแข่งแล้วตอนนี้
สุดท้ายก็เปิดงานได้ตามปกติ
โยโยแล้วก็ต้องมี
ค่ะ การเต้นการรำสนุกสนานกันไปสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ไม่มีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ

เป็นชุมชนห่างไกลยาเสพติดนะคะ

แต่กีฬาห้าให้ห้าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ไอ้ชัยโยชัยโยเนี่ยมันงานแต่ง
ก็เห็นไปที่ไหนก็ใช่โย่อย่างเดียว
เห็นว่าเปิดงานไงชัยโยจะได้เป็นสิริมงคล

เป็นอะไรกำลังรอกำลังรอรออะไรคะมีชัยโยแล้วเดี๋ยวมันจะมีชัยอะไรหรือเปล่า